ทีนี้มาดูเรื่องนี้ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพกันแล้วนะคะ
โชเฟอร์รถแท็กซี่ถ่ายภาพเซลฟี่
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นผู้โดยสารผู้หญิงเขาใส่กระโปรงสั้น
แล้วก็เป็นจังหวะที่เขายกขาพอดีแล้วมันก็เลยโป๊ะอะภาพเนี้ย
เขาก็เลยโพสต์ภาพนี้แล้วก็โพสต์บอกว่า
ประกาศตามล่าตัวคนขับแท็กซี่หื่น
มีพฤติกรรมถ่ายภาพกางเกงในผู้โดยสารหญิง
ตั้งใจถ่ายตอนผู้โดยสารเผลอนั่งยกขา
แล้วเอาภาพนี้ไปแชร์อวดเพื่อนพ้องวงการแท็กซี่สายดาร์ก
เขาโพสต์เลยว่าใครพบใครเห็นใครรู้ข้อมูลเบาะแสคนขับในภาพนี้
แจ้งด่วนจะดำเนินคดีเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ไม่ควรให้บริการอีกต่อไปไม่ควรจะเป็นคนขับรถแท็กซี่อีกต่อไป
คือถ้าดูจากภาพนี้เนี่ยคือความจริงภาพที่เขาเอาไปแชร์เนี่ย
ไม่ได้ปิดหน้าปิดตาอะไรเลยนะไม่ได้บังอะไรเลย
ผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงเป็นหญิงสาวชาวเอเชียไม่ใช่คนไทยนะฮะ
ไม่รู้ตัวเลยนะว่าโชเฟอร์แท็กซี่กำลังเซลฟี่อยู่
ใช่ค่ะคนที่เห็นภาพนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันหลากหลายนะคะ
แต่หลักก็คือแน่นอนตำหนิคนขับรถแท็กซี่
ว่าคุณถ่ายภาพแบบนี้ได้ยังไงผู้โดยสารเนี่ยถือว่าเป็นลูกค้า
คุณเป็นคนให้บริการคือคุณเป็นคนขับรถแท็กซี่
คุณก็ต้องสงวนสิทธิ์รักษาสิทธิ์ให้กับลูกค้าของคุณด้วย
คุณมาถ่ายภาพแบบนี้ลูกค้าคุณเสียหายนะ
แต่มันก็ถ้าจะมองอีกมุมนึงนะ

เขาจะตั้งใจแบบถ่ายเพื่อจะเอาไปในเชิงลามกอนาจารย์
เขาจะตั้งใจถ่ายให้เห็นหน้าตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ
แต่อีกมุมหนึ่งคนก็พูดถึงผู้โดยสารเหมือนกันนะคะ
ว่าจริงแล้วผู้โดยสารโดยเฉพาะผู้หญิงอะค่ะ

เพราะว่านี่เป็นรถแท็กซี่ไม่ใช่รถส่วนตัว
ก็จะต้องระมัดระวังตัวให้มากกว่านี้
แต่คนที่เขาตำหนิคนขับรถแท็กซี่
เขาก็มองว่าเหมือนกับถ่ายแล้วไปอวดเพื่อนหรือเปล่า
โชว์ว่าเออมีผู้โดยสารนั่งโป๊ะอะไรแบบนี้
ก็เลยกล้าถ่ายเห็นหน้าตัวเอง

โชว์เพื่อนขับแท็กซี่ด้วยกัน
หรือว่าในกลุ่มสายดาร์กอะไรที่เขาว่า
แต่ว่าทีนี้ค่ะนักข่าวของเรา
ไปเจอคนขับแท็กซี่ที่อยู่ในภาพนี้แล้วนะคะ

นายประเสริฐบุญประเสริฐค่ะ เขาบอกว่าขับแท็กซี่มาเจ็ดปีแล้วนะ ปกตินอกจากจะขับ
ก็จะทำหน้าที่รับส่งผู้โดยสารตามจุดท่องเที่ยวอะค่ะ
พัทยาบ้างอายุทยาบ้าง
รูปที่เป็นปัญหาที่มีการโพสต์อยู่ในตอนนี้

น่าจะตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้ว
วันนั้นเนี่ยรับงานจากกลุ่มเพื่อนในไลน์
ให้ไปรับผู้โดยสารสาวชาวเอเชีย
ไปรับจากพัทยามาส่งสนามบิน
แต่จำไม่ได้ว่าสนามบินดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ
เพราะว่ามันก็เป็นเดือนแล้วอะหลายเดือนแล้วนะคะ
เขาบอกว่าก็รับงานรับส่งในลักษณะแบบนี้
ตามปกติต้องถ่ายรูปคู่กับผู้โดยสารด้วยค่ะ

อันนี้คือในกลุ่มที่เขารับ ในกลุ่มที่เขารับงานกัน
ยืนยันว่าโอเครับผู้โดยสารมาแล้ว
ก็จะถ่ายรูปคู่ในรถบ้างนอกรถบ้าง
ส่งไปในกลุ่มเหมือนกับแจ้งส่งงาน

ใช่ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเมื่อสักครู่ที่แบบแชร์กัน

เขาก็ถ่ายภาพลักษณะเดียวกันเซลฟี่เหมือนกัน

ก็จะต้องเนี่ยแจ้งว่าเออนี่เราทำงานเรียบร้อยแล้วนะ
เขาก็เลยยืนยันว่าถ่ายภาพมุมเดียวกันเลย
เป็นเซลฟี่ลักษณะแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะสิ่งที่เกิดปัญหาก็คือ
เขายอมรับว่าภาพนี้ที่เป็นผู้โดยสารหญิงเนี่ยค่ะ
เขาไม่ทันคิดก็คือถ่ายเสร็จส่งเลย
ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ที่เขารับส่งผู้โดยสารกันเนี่ยค่ะ
ไม่ทันคิดว่าเอ๊ะมันโป๊มันอะไร
เขาไม่ได้โฟกัสไงว่าผู้โดยสารนั่งยังไง
โป๊ไหมแต่เพื่อนในกลุ่มก็ทักมานะ
ว่ารูปที่ส่งมาเนี่ยผู้โดยสารหญิงนั่งไม่เรียบร้อยนะ

ก็เห็นว่าเออมันล่อแหลมจริง
แต่เขายืนยันว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรจริง
เพราะใจเขาไม่ได้คิดเรื่องลามกอนาจารย์อะไร
ก็แค่เซลฟี่เพื่อส่งไปยืนยันว่ารับผู้โดยสารแล้วเท่านั้น
แล้วยืนยันว่าไอ้รูปนี้ ไม่ได้ไปโพสต์ลงในสาธารณะอะไรนะ
คือส่งไปแค่ในกลุ่มไลน์ที่เขารับงานกันเท่านั้น
ก็ไม่รู้ว่ารูปนี้มันหลุดมาในโลกโซเชียลได้ยังไง

ก็ไม่ได้ไปตามสืบหาไม่อยากจะผิดใจกับเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ด้วยกันไง
เพราะถ้าสงสัยว่าเอ๊ะใครปล่อยภาพนี้

เพราะว่ายืนยันว่าส่งไปในกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น
เขาก็ยอมรับว่าความผิดส่วนหนึ่งมาจากตัวเขาเอง
เพราะว่าถ่ายไปเอาส่งเลยไม่ได้คิดไม่ได้มองว่ารูปมันลามกอนาจารย

ผมได้รับรับงานการรับลูกค้ามาจากเพื่อนในกลุ่มงานนะครับ
ซึ่งผมต้องถ่ายรูปส่งให้เขาถ่ายรูปส่งให้เขา
ผมก็ใช้แอปพลิเคชันไลน์เสร็จแล้วผมก็ถ่ายคลิกส่งไปปุ๊บ
พอดีเพื่อนโทรเข้ามาในหูฟังผม

วิทยุเข้ามาในหูฟังผมว่า
ดูภาพดิหูลูกค้านั่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมก็หยิบขึ้นมาดูก็อ๋อโอเคก็นั่งแบบนี้แหละ
ผมก็รับรู้แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปเอาไปเพิ่มที่อื่นอื่น
ไม่ได้ไปส่งเพิ่มในที่เฟซบุ๊กไปโพสต์ไปอะไรเพิ่มหรือไปที่อื่นอะไรอย่างนี้
แต่เพื่อนในกลุ่มก็หลายคนประมาณก็หลักสิบ
เขาอาจจะเอาไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการแต่ผมก็ต้องยอมรับว่าผมเองก็รู้เท่าไม่ถึงการ
ผมเอาถ่ายลงไปให้กลุ่มเพื่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีการเอาไปต่อ
เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเอาไปคุยกันต่อว่าโอ้โหดูเพื่อนดูเพื่อนฉันดิรับลูกค้าลูกค้านั่งแบบนี้แบบนี้
อีกหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งไปไม่รู้จักเราอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เข้าไปสู่ โลกโซเชียล
เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนครับผมต้องต้อง ต้องฝากขอโทษทาง แท็กซี่ทั่วไปด้วยผมต้องขอโทษจริงๆที่ผมถ่ายแล้วให้เพื่อนดู ให้เพื่อนดูว่าเรารับลูกค้าแล้วแต่เราไม่ได้ดูว่าลูกค้าเรานั่งแบบนี้นะครับผมไม่ได้มีเจตนาใดๆที่จะเอาภาพไปลามกอนาจาร
มันก็ มองได้หลายมุมนะคือถ้ามองมุมว่าเอามันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะก็เซลฟี่อะไม่ใช่ว่า ถ่ายภาพที่ เพ่งไปตรงหน้าด้วยกล้องหน้าปกติแล้วเราจะเห็นว่าวัตถุข้างหน้าของเราเป็นอะไรอันนี้เซลฟี่แล้วเราก็ไม่ได้มองอะไรเท่าไหร่แล้วก็แชะไปแล้วก็ส่งเลย มองมุมนี้มันก็มองได้ แค่ะอืม ค่ะอืม ต่ถ้าจะมองอีกมุมนึงว่าโอ้โห ไอ้ภาพข้างหลัง
มันก็ไม่ใช่ว่าเล็กๆหรือว่าวัตถุไกลๆนะ มันก็เห็นเอาพูดตรงๆก็เห็นเต็มตา นะแต่เอาเป็นว่าเขาชี้แจงอย่างนี้นะครับนายประเสริฐบอกว่าต้องฝากขอโทษไปยังกลุ่มคนขับแท็กซี่ทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อนร่วมอาชีพทั้งหมดเลยที่ทำให้คนอื่นต้องถูกเข้าใจผิดแล้วก็เกิดภาพลบไปด้วยฝากขอโทค่ะ อืม ษไปยังผู้โดยสารทุกคนที่มีภาพในลักษณะนี้เกิดขึ้น ยืนยันว่าจะรอบคอบให้มากขึ้นหลังจากเกิดเรื่อง
เขาได้โทรไปชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแต่ทางกรมการขนส่งทางบกยังไม่ได้เรียกตัวให้เข้าไปชี้แจงโดยตรงนะครับพร้อมทั้งได้แจ้งไปว่าหากทางกรมการขนส่งทางบกต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ยินดีที่จะไปพบ แต่ทีนี้ถ้าดูจากประวัติของนายประเสริฐบุญประเสริฐคนขับแท็กซี่คนนี้นะครับก็เคยมีข่าวดังในโลกออนไลน์มาแล้วนะฮะ สองกรณีด้วยกันปีห้าแปดก็เป็นกรณี ค่ะ
การอัดคลิปบนผู้โดยสารชุดใหญ่ที่นั่งกินขนมกันบนรถ ถึงขั้นถามว่าไม่ได้เรียนหนังสือกันมาหรือยังไงถึงอ่านป้ายไม่ออก ป้ายห้ามกินขนมบนรถแล้วก็ไล่ลงเขากลางทางมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
ปีห้าเก้าก็เคยโพสต์ภาพ แฉผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งนั่งจูบปากกันบนรถแท็กซี่ผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายโน้มคอมาจูบแบบไม่อายโชเฟอร์เลย
แล้วก็ระบุข้อความว่าไม่รู้จะพูดยังไงนี่บนรถแท็กซี่ เชื่อว่าคงมีคนมาติภาพนี้กันอย่างมากมายตนไม่โกรธแต่อยากให้รู้ว่าสิ่งแบบนี้ไม่ควรทำอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็ทั้งสองเคสนายประเสริฐเขาก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนโพสต์เองแฉเองซึ่งก็ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่เขาก็ เขาก็ยอมรับว่าตัวเขาเองก็ไม่เหมาะสม